สิ่งที่เกิดขึ้นไม่กระทบกับภาคลับต่อการท่องเที่ยวนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ส่งผลกระทบแน่นั่นก็คือต่อตัวผู้โดยสารนะคะ
แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างตามมา
ก็มีกันทั้งปากต่อปากโดยเฉพาะในสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียนะคะ
ก็มีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยการกระทำของนักบิน
คนที่เห็นด้วยต่อการกระทำของนักบินเขาบอกแบบนี้บอกว่า

ควรที่จะให้ผู้บริหารเป็นคนที่รับผิดชอบนะคะ
ส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนักบินบอกว่า
ก็ให้เปิดเผยรายชื่อนักบินออกมาเลยว่าใครเป็นผู้กระทำ
แล้วก็ให้ไปเรียกชดใช้ค่าเสียหายจากนักบินคนนั้นนะคะ

หลังจากที่นายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
สายการบินนกแอร์จำกัดเนี่ยนะคะ
ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
โดยมีการเขียนนะคะระบุว่า
คนที่ทุบหม้อข้าวตัวเองแต่ใช้คนอื่นให้ไปตาย
แบบนี้อย่าให้เห็นนะหน้าจุดจุดสุดไปใส่กระโปรงไป
แน่นอนนะคะว่าเมื่อชาวเน็ตได้มีการอ่านข้อความแบบนี้แล้วนะคะ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์มีการแสดงความคิดเห็นต่างค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจนายพาธีบอกว่า
ให้ผ่านพ้นวิกฤตปัญหาเหล่านี้ไปให้ได้
ขณะที่บางส่วนก็เรียกร้องให้มีการเปิดเผยรายชื่อนักบิน

รวมถึงเรียกร้องให้มีการลงโทษทางวินัย
แล้วก็ให้นักบินร่วมชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย
ด้านนายอัครพงศ์ค่ำคูณอาจารย์ประจำวิทยาลัยนานาชาติ
รีดีพนมยงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งเป็นหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้เสียหาย
ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่เกิดขึ้นโดยบอกว่า
สังคมควรหยุดที่จะกล่าวโทษนักบิน
หากนักบินไม่ได้มาตรฐานก็ห้ามบิน
แต่กรณีของนกแอร์ทั้งที่รู้ว่านักบินบางส่วนไม่ผ่านประเมิน
บริษัทยังจะให้ขึ้นบินอีก
แต่แล้วพอนักบินไม่ยอมบินก็กลับไปโทษเขา
ตะกะของผู้บริหารสูงสุดเป็นแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหน

แต่เกิดขึ้นจากความไม่พอใจของนักบินบางส่วน
ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์การตรวจสอบของสายการบิน
เนื่องจากสายการบินอยู่ในระหว่างดำเนินการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย
หน่วยงานตรวจรับรองคุณภาพที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล
โดยที่ผ่านมาก็มีข่าวลืมว่าสายการบินดังกล่าว
ที่จะไปร่วมทุนกับสายการบินยุโรป
คงต้องรอความชัดเจนจากการประชุมเป็นการภายในของสายการบินนกแอร์
นะคะเพราะว่าเมื่อเช้าคุณพาธีสารสินก็ได้ให้สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์
รายการเช้าข่าวชัดโซเทียลดิฉันก็ถามไปว่า
สำหรับนักบินที่ออกมาประท้วงหยุดงาน
ถึงขั้นจะต้องไล่ออกสถานเดียวเลยหรือเปล่า
คุณพาธีก็บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการหารือกันอีกครั้ง
แต่ถ้าใครอยากลาออกก็ยินดีพูดประมาณนี้เลยนะคะ
แต่จริงแล้วตามหลักสากลในต่างประเทศ
ถ้าจะมีการสไลด์หยุดงานโดยเฉพาะในลักษณะของ
การทำงานที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนสาธารณะโดยทั่วไป
เขามีการสไลด์ได้สามารถประท้วงได้

เพื่อให้หน่วยงานนั้นได้มีการเตรียมตัวเอาไว้ก่อน

ต้องรอดูว่าบทลงโทษจะเป็นอย่างไรด้วยนะคะ
ต่างประเทศหลายแห่งสายการบินอย่างในฝรั่งเศสเอง

ข้อความบอกว่าขอขอบคุณพนักงานออนกราว
และนักบินส่วนใหญ่ของนกแอร์นะครับ
เราจะผ่านไปกับเรื่องที่ไม่ดีในเร็ววัน
สู้แล้วก็แฮชแท็กนกแอร์
บอกเลยชัดเจนว่าขออนุญาตยังไม่ออกสื่อระหว่างค่ะ
ที่เรากำลังวางแผนแก้ไขปัญหาในช่วงนี้นะครับ
และจะรายงานให้หลังจากทุกอย่างเสร็จอีกสองวัน

ปิดชัดเจน หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในสังคมไทย
เพราะว่าแน่นอนว่าส่งผลกระทบกับผู้โดยสารเยอะจริง